คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุสลดเหตุการณ์นี้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานก็คือรับเปิดเทอมเลยค่ะ
คือพ่อแม่เนี่ยไปส่งลูกที่โรงเรียนแล้วก็กำลังจะกลับขี่รถจักรยานยนต์กลับมาด้วยกัน
พ่อขี่แม่ซ้อนท้ายปรากฏว่าถูกรถชน
ชนเสร็จแล้วมันหนีไปเลยอะค่ะตัวแม่เนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ตัวพ่อเนี่ยเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุนะคะ
แล้วก็ทีนี้ตำรวจก็เลยบอกว่าใครอยู่แถวนั้น
ใครขับผ่านช่วงจังหวะที่เกิดเหตุแล้วมีกล้องหน้ารถช่วยตามหน่อย
ช่วยตามคนร้ายคนก่อเหตุเนี่ยมารับผิดหน่อย
ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตน่าสงสารด้วยนะคะ
คือเป็นคนที่ไม่ค่อยมีสตางค์มาก
ตัวผู้บาดเจ็บเนี่ยรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลทางครอบครัว
ยังบอกเลยว่ายังไม่รู้จะมีเงินจ่ายค่ารักษาเลยหรือเปล่า
เนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานนะคะ
พื้นที่ของสพสำรงใต้จังหวัดสมุทรปราการ
คือเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ถูกเฉียวชน
คนก่อเหตุหลบหนีไปมีคนเจ็บสาหัสหนึ่งรายเสียชีวิตหนึ่งศพนะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายพีรศักดิ์พลแสนอายุยี่สิบแปดปี
เขามีอาชีพเป็นหัวหน้ารอปภ.
ผู้บาดเจ็บก็คือภรรยาของผู้เสียชีวิตแล้วค่ะ
ชื่อว่านางสาวกระหนกพรดาวันอายุยี่สิบเก้าปี
ทางเจ้าหน้าที่ก็นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
คุณหมอบอกว่ากระโหลกศีรษะร้าวนะคะ
เลือดออกในสมองนะคะแต่ว่ายังสามารถพูดคุยตอบโต้ได้
มีอาการปวดแผลที่ศีรษะและลำคอ
ซึ่งตัวผู้บาดเจ็บเนี่ยค่ะนางสาวกระหนกพร
เขาก็ยังสามารถพูดได้ให้ข้อมูลได้
เขาซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของสามี
กลับจากเอาชุดไปให้ลูกที่โรงเรียน
เพราะว่าลูกชายใส่ชุดนักเรียนผิด
คือต้องเอาชุดขาวไปเปลี่ยนให้
เพราะว่าทุกวันโกนวันพระทางโรงเรียนต้องให้เด็กนักเรียนใส่ชุดขาวเพื่อถือศีล
แต่ลูกคือใส่ชุดนักเรียนไปไม่ได้ใส่ชุดขาว

ก็เลยเอาชุดขาวไปให้แล้วก็ถือชุดนักเรียนลูกกลับมาเนี่ยค่ะ
แต่ว่าขณะกลับเนี่ยค่ะสามีขี่รถจักรยานยนต์ไม่ได้ขี่เร็วด้วยนะคะ
มีแท็กซี่ขับเบียดมาแล้วสามีประคองรถเอาไว้ไม่อยู่
จนทำให้ต้องพุ่งขึ้นไปบนทางเท้าคือแท็กซี่ชนนะคะ
รถจักรยานยนต์เนี่ยพุ่งไปบนทางเท้าตัวเองเนี่ยกระเด็นออกไป
สามีนอนจมกองเลือดอยู่ตรงนั้นนะคะ
ชุดนักเรียนของลูกที่เอากลับมาด้วย เป็นคราบเลือดเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชม
ตัวภรรยาบอกว่าก็ประคองสตินะเรียกสามีอยู่ตลอดเวลานะ
บอกว่าให้อยู่ก่อนอยู่ด้วยกันก่อนอย่าเพิ่งไป
จนกู้ภัยเข้ามาแล้วก็มาช่วยเนี่ยค่ะ
แล้วก็คนที่เห็นเหตุการณ์ชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นนะ
บอกว่าช่วงจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยลูกชายของผู้ตายอายุเก้าขวบ
มาดูศพพ่อ แล้วก็คุณแม่ของคนบาดเจ็บ
ซึ่งก็เป็นยายของเด็กอะนะไปด้วย
เด็กกอดยายแล้วก็ร้องไห้ใหญ่เลยเป็นภาพที่คนเห็นเหตุการณ์บอกว่า
น่าสงสารมากมันเศร้าใจมากนะคะ
ก็หดหูแต่ก็เดินเดินเรื่องให้เขานะเพราะว่าน้องเขามาซื้อของที่นี่ประจำ
เราก็รู้จักเขาดีใช่ใช่รู้จักค่ะ
เขาก็ยืนมองพ่อเขาร้องไห้แล้วแม่ยายเขาก็เอาเข้าไปก่อน
โค้งด้วยค่ะเกิดเหตุบ่อยแล้วก็อยากให้มีสะพานข้ามคนเพราะว่าบางทีข้ามกันมันก็ต้องมัน
เป็นช่วงโค้งพอดีออกไปมันก็ช่วงโค้งพอดีอะค่ะ

โค้งนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยอะค่ะ
รับผิดชอบมากดีครับรับครอบครัว
กิดขึ้นด้วยนะคะ รับผิดชอบมากดีครับรับรักครอบครัว ดูแล มีแม่ยายพ่อตา ที่ต้องดูแลแล้วเมียเมียก็ไม่ได้ทำงาน
แล้วก็ลูกอีกคนลูกยังเล็กที่อยู่ปสองเก้าขวบ
เสียใจมากแล้วก็เสียดายเขามากครับ
เพราะว่า รักกันอย่างพี่อย่างน้องครับอยู่กันมาแบบแบบอย่างครอบครัวครับ
คือจริงเขาน่าจะมีจิตสำนึกรับผิดชอบหน่อยว่าเฉียวชนแล้ว
ให้ลงกลับมาดูหน่อยไม่ใช่หนีไปเลยครับ
ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะอยู่ในซอยโรงเหล็ก

ทีมข่าวก็ไปคุยกับเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านบอกว่าครอบครัวของผู้เสียชีวิตกำลังไปรับศพ
ญาติจะนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดในจังหวัดอุดรธานีซึ่งเป็นบ้านเกิดของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เพื่อนบ้านบอกเลยว่าครอบครัวนี้น่าสงสารมากผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นหัวหน้าครอบครัว
แล้วเงินไปรับศพยังไม่มีเลยอะค่ะเพื่อนบ้านบอกว่าเพื่อนบ้านสงสาร
ก็เลยไปขอเรียรายเงินจากคนรู้จักเพื่อให้ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตอะ
ไปจ่ายเรื่องของค่ารับศพอะไรแบบเนี้ยค่ะ ลำบากครับผมเนี่ยก็เห็นสภาพเขา
มาเช่าบ้านอยู่ อืมเป็นคนต่างจังหวัด แล้ว แฟนเขานะที่ป่วยอยู่เนี่ยนะฮะ
คือตอนนี้ลำบากมาก คนที่เจ็บ สาหัสอยู่เนี่ย เขามีโรค
หัวใจด้วยครับผม แล้วก็ เงินก็ยังไม่รู้ค่ารักษา
เพราะคู่กรณีไม่มี เดือดร้อน
ก็จะขอผู้ใหญ่ให้ช่วยเขาหน่อยหนึ่ง ผู้ใหญ่ทางเรานะครับผม
คือเรียรายกันไปเพื่อเอาศพกลับไปทำพิธี
ผมอยากฝากผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะครับผม
ช่วยชี้เบาะแสหน่อยครับผมช่วยช่วยกันหน่อยนะครับผม
จะได้ให้เขามารับผิดชอบ ครอบครัวนี้น่าเห็นใจจริงๆค่ะ
คือผู้เสียชีวิตเนี่ยทางครอบครัวก็แทบจะไม่มีเงินไป
รับศพไปเป็นค่าทำศพส่วนตัวภรรยาที่บาดเจ็บเนี่ยค่ะ
แม่ของผู้บาดเจ็บเนี่ยนะบอกเลยว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลก็เครียดเหมือนกัน
เงินติดตัวแทบจะไม่มีต้องไปขอเงินจากคนที่ไม่รู้จัก
มาร้อยหนึ่งเพื่อมากินข้าวกันก่อนนะคะเบื้องต้นก็ทำเรื่องขอย้ายโรงพยาบาลด้วยซ้ำ
เพราะว่าไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาลนะคะแต่โรงพยาบาลแจ้งว่ายังย้ายไม่ได้
พรบรถจักรยานยนต์ก็ขาดด้วยไม่มีสิทธิ์ในการเบิกค่ารักษา
ถ้าต้องรักษาตัวหลายคืนต้องใช้เงินโอ้โหเกือบสี่หมื่นบาท
อาจจะไม่มีจ่ายด้วยซ้ำเงินจะกินข้าวยังไม่มีเลยอะค่ะตัวแม่ของผู้บาดเจ็บเนี่ยบอกว่าทำงานนวดมีเงินมาสองร้อยก็เอามาแบ่งเนี่ยให้ใช้จ่ายกันก็เลยอยากฝากถึงคู่กรณีว่าให้มารับผิดชอบหน่อยคนไทยต้องมีน้ำใจให้แก่กันไม่ใช่ชนแล้วหนีแบบนี้นะคะ
ส่วนเรื่องของคดีร้อยตำรวจเอกบุญฤทธิ์เชิญเชื้อรองสารวัตรสอบสวนสภ.สำโรงใต้บอกว่า
จุดเกิดเหตุไม่มีกล้องวงจรปิดด้วยอะค่ะอืม
แต่เจ้าหน้าที่จะไปรวบรวมภาพจากกล้องวงจรปิดจุดใกล้ใกล้ก่อนถึง
แล้วก็จุดที่เลยไปอะไรแบบนี้นะคะเพื่อที่จะตามตัวคนก่อเหตุ
ตำรวจก็เลยขอความร่วมมือว่าใครขับรถผ่านไปตรงจุดเกิดเหตุ
ช่วงเวลาประมาณแปดโมงเช้าเมื่อวานนี้
แจ้งเบาะแสหน่อยแจ้งเบาะแสไปที่สภ.สำโรงใต้นะคะ